ตอนนี้กำลังมีการแชร์ภาพในโซเชียลมีเดียเลยนะคะ
เป็นภาพหญิงสาวชาวจังหวัดอุบลราชธานีสองคน

หลังจากที่ถูกคนร้ายก่อเหตุถีบรถจักรยานยนต์หวังจะชิงทรัพย์ค่ะ
ภาพหญิงสาวชาวจังหวัดอุบลราชธานีสองคน
ที่มีบาดแผลทั่วใบหน้าและร่างกาย
ถูกแชร์ในโลกโซเชียลกว่า สี่พัน ครั้งแล้วนะคะ
หลังจากที่ถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายหวังที่จะชิงทรัพย์จนได้รับบาดเจ็บ
ผู้ที่อยู่ในภาพนะคะคือนางสาวจริยาศิวะเทเวศอายุ สิบเก้า ปี
และนางสาวราชินีดาวหนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่นะคะหลังจากเกิดเหตุค่ะ
พักอยู่ที่บ้านญาติที่บ้านทุ่งบูรพาตำบลแจระแมอำเภอเมืองอุบลราชธานี
นางสาวจริยาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุค่ะ
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพร้อมกับนางสาวราชินี
ใช้ถนนเส้นทางเลี่ยงเมืองหน้าสวนสาธารณะหนองหอย
แต่ว่านางสาวราชินีทำโทรศัพท์มือถือหล่นหายค่ะ
ตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับไปหา
ไม่ไกลนักก็พบโทรศัพท์มือถือ
และขณะที่จอดรถจะลงไปเก็บค่ะ
มีชายสองคนเข้าไปถีบรถจักรยานยนต์
ทั้งสองนั้นกระเด็นออกจากตัวรถ
ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกบริเวณใบหน้าและร่างกายนะคะ
จากนั้นนะคะก็พยายามสังเกตรถของคนร้าย
สีน้ำเงินดำไม่มีป้ายทะเบียน
คนร้ายใส่หมวกกันน็อกทั้งสองคนเลยค่ะ
และหลังก่อเหตุนะคะก็ไม่ทันได้ชิงทรัพย์
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ด้านพันธุ์ตำรวจโทปราโมทชื่นตาค่ะ
ซึ่งเป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจ
ภูทรเมืองอุบลราชธานีเปิดเผยนะคะว่า
ได้รับแจ้งความแล้วและจะเรียกผู้เสียหายไปสอบสวนอย่างละเอียด
เพื่อที่จะติดตามตัวคนร้ายต่อไปค่ะ